ตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะคุณผู้ชม
และได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้ว
เริ่มกันที่นี่เลยราคาของเนื้อสัตว์นะจ๊ะ
เนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ซึ่งวันนี้ราคาสินค้าก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะจ๊ะ
ไปต่อกันด้วยราคาของผักกันบ้าง
ผักกาดขาวค่ะ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน๒๔บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างไรหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงของตลอดตลาดนะจ๊ะคุณผู้ชม